ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเขาโพสต์เอาไว้ในโลกอินเตอร์เน็ตโซเชียลนั่นแหละ
ไปดูกันหน่อยกับพฤติกรรมนี้นะครับคือผมบอกแบบนี้ละกัน
เรื่องของรถที่เขาจอดขวางเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้ใส่เบรกมือ
เราพอจะเข็นได้เราก็เข็นเถอะครับแต่เนี่ยเข็นได้แต่เข็นด้วยเท้าแบบนี้
ไม่เข็นนะคะนี่ถีบนะคะ ถีบแล้วล่ะค่ะ ผมพยายามใช้คำพูดให้สุภาพที่สุด
ดันทั้งถีบนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งย่านสนามบินสุวรรณภูมิ
มีรถเข้าออกประจำแล้วครับแถวนี้เพราะฉะนั้นที่จอดรถที่จะเข้าซองได้
มันหายากเพราะฉะนั้นมันก็จะมีรถที่เขาจอดกันแบบซ้อนคัน มันเต็มแล้วอะ
ค่ะแต่หลักใหญ่ใจความคือถ้าจอดซ้อนคันคุณดับเครื่องปั๊บคุณอย่าไปใส่เบรกมือ
เอาให้แบบพอเข็นได้รถเขาจะได้ออกได้นะครับซึ่งคันนั้นนะฮะเขาก็ใส่เอ่อ
เขาก็ไม่ได้ใส่เบรกมือ จากลักษณะท่าทางของหญิงสาวสองคนนั้น ก็คือเข็นได้แหละ
ใส่เต็มที่ขนาดนี้รถมันก็เข็นได้ ปัญหาคือใช้เท้าอะครับ ค่ะ
อืม ทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เป็นรอยครับ คือ
เจ้าของเขามาเช็คดูรถใครใครก็รักพอเห็นว่าเป็นรอยแบบนี้
เจ้าของเขาก็ไม่ยอมนะฮะ เอาคลิปนี้ไปเลยแล้วเดินทางไปแจ้งความด้วย
ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์ทางตำรวจก็แนะนำว่าเอางี้ไหม
เอารถไปเคลมประกันก่อนจะได้เรียกค่าเสียหายได้
ผู้เสียหายเขาก็ไม่ได้ยอมแค่นั้นคลิปนี้ก็มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
เพื่อจะให้สองสาวคนนั้นเขาได้รับรู้แล้วก็มารับผิดชอบ
ไม่ต้องรอให้ตำรวจนั้นนำตัวมาดำเนินคดี
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาต้องไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
ก็ฝากเตือนกันเอาไว้เรื่องแบบนี้คือถ้าเราใจเย็นนะค่อยทำค่อยแก้ไข
ปัญหามันก็จะไม่มีนะครับ ใช่อีกคลิปครับเป็นพฤติกรรมที่ผมต้องบอกเลยว่ามันมักง่ายมากๆ ใครใครก็รักเนาะ
อย่าไปทำเลยนะฮะรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่แทรกมาจากทางด้านขวา
คุณเห็นไหมวงกลมแดงเมื่อสักครู่ถ้าไม่ทันดูอีกที
อะไรอะ ไวมากเลยค่ะ เพราะผมก็มองไม่ทันเหมือนกัน
โยนอะไรคะ ฮะขยะครับ เอ้าคุณมาทิ้งอะไรอย่างนี้
ถุงพลาสติกสามใบ อืม ไม่มีที่ทิ้งเหรอฮะ โอ้โยนข้ามรถไปเลย
แล้วเล่นโยนมันกลางถนนแบบนี้ทำไม่ได้นะครับ
ผมบอกเลยว่ามันผิดกฎหมายตำรวจเห็นจับได้เลยนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะไอ้เรื่องของขยงขยะแบบนี้เนี่ยคุณไปทิ้งกลางถนน
ไม่ได้ในพื้นที่สาธารณะก็ไม่ได้
เสียค่าปรับนะครับโดนจับเนี่ย แล้วมันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบของเราด้วย
จริงค่ะขยะก็ต้องทิ้งถังขยะไปทิ้งบนถนนแบบนี้ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเขานะคะ